เมื่อวานสักประมาณตีสามเช้ามืดเนี่ยนะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปีค่ะ
ฉุดน้องผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ฉุดน้องมาพยายามที่จะข่มขืน
น้องเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
แล้วน้องบอกว่าท้องอยู่สองเดือน
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่วายนะจนสุดท้ายพลเมืองดี

แล้วรุมประชาธรรมรุมทำร้ายร่างกายคนที่ก่อเหตุ

พอรุมประชาธรรมรุมทำร้ายร่างกายเสร็จปุ๊บ
โทรแจ้งตำรวจโรงพักชุมแพรที่ขอนแก่น

แล้วล่าสุดนะคะร้อยตำรวจเอกขติยะพลดงนอก
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพชุมแพรบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจได้นำตัวนายคันชิตแสนเวียง
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้ต้องหา
ส่งไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้วนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ไปโดนทั้งเท้าทั้งมือทั้งสอง
หรืออะไรแล้วแต่ของประชาชนเนี่ยที่เขาช่วยเหลือน้องผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
และปรากฏว่านายคันชิตมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง
คือตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นตำรวจบอกว่า
พอไปตรวจสอบแล้วไปเช็คอาการแล้ว
ปรากฏว่ากระโหลกศีรษะมันร้าวมีเลือดข้างในสมอง
ก็เลยทำให้ผู้ต้องหามีอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา

ว่าจะส่งตัวผู้ต้องหาไปฝักขังที่ศาลวันไหนอย่างไร
ต้องรอดูอาการก่อนนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
ส่วนกรณีที่นายคันชิตผู้ต้องหาที่ได้รับบาดเจ็บ
จะแจ้งความดำเนินคดีกับพลเมืองดีที่
มาช่วยน้องผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ไปรุมทำร้ายตัวในคันชิตเนี่ยนะคะ

อันนี้ตำรวจบอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่นายคันชิตสามารถทำได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าแต่ก็เชื่อนะคะว่าพลเมืองดีเนี่ย
เขามีเจตนาที่บริสุทธิ์ที่ต้องการช่วยเหลือผู้เสียหายจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ้านเมืองมีขือมีแปลงนะคะ
ก็ต้องไปต่อสู้เรื่องของคดีความตามกระบวนการยุติธรรม
กลับไปดูคดีนี้เกิดขึ้นตีสามของวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่หญิงสาวอายุสักประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนี่แหละค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนมะลิวันในพื้นที่ตำบลห้วยไผ่

เดินทางจะกลับบ้านหลังจากที่ตัวเธอ
กลับจากเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวอำเภอเมืองชุมแพร
มาพบกับนายคันชิตตัวนายคันชิตเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนคือมากับเพื่อน
จู่นายคันชิตกระโดดลงมาจากรถค่ะ
แล้วก็ไปนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหาย
จนทำให้มอเตอร์ไซค์ของน้องล้มลงบริเวณป่าย่าข้างทาง
หลังจากนั้นผู้ต้องหาพยายามใช้กำลังปลุกปล้ำผู้เสียหาย
ผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อก็พยายามจะบอกว่าพี่หนูท้องนะ
ตั้งท้องตั้งคันได้สองเดือนแต่นายคันชิตเนี่ยก็ไม่วายไม่ยอมหยุดค่ะ
เพราะดีมากที่พลเมืองดีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพบ
ก็เลยให้การช่วยเหลือรุมประชาธรรมคนร้าย
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้เข้าจับกลุ่ม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มนายโต้ง
ก็คืออีกคนหนึ่งเพราะว่าในคันชิดเนี่ยเขามากับเพื่อนใช่ไหมคือในโต้ง
เพื่อนของนายคันชิตที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
มาสอบปากคำว่าในโต้งมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของนายคันชิตหรือเปล่านะคะ